คุณผู้ชมครับย้ำว่าปีหน้าเป็นการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทย
จากว่าจะมีการปรับโครงสร้างภาษีใหม่
จากการปล่อยมลพิษออกสู่ชั้นบรรยากาศต่าง
ก็เป็นการวัดกำลังซื้อสำคัญของประชาชนในกลุ่มของอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทย
ว่าจะมีกำลังซื้อมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าจะมีการปรับราคาใหม่ในปีหน้านะครับ
เมื่อวานนี้ผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับรองประธานการจัดงานครับ
คือคุณชะลัดชัยประพัฒนพงศ์เราไปฟังเสียงแนวคิดของเขากันครับ

คุณชะลัดชัยครับปีนี้มีความพิเศษเนื่องจากว่าราคาของรถยนต์จะไม่เปลี่ยนแปลง
รอการปรับในปีหน้าเรามองโอกาสในการทำตลาดในปีนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ต้องถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับที่จัดงานในช่วงปลายปีนี้พอดี
เพราะว่าเนื่องจากว่าภาษีสรรพสามิตที่จะปรับปีหน้าเนี่ยนะครับ
ก็จะคิดตามเรื่องของไอเสียเพราะฉะนั้นก็จะมีรถบางรุ่นที่จะปรับราคาแพงขึ้น
เพราะฉะนั้น ในช่วงของการจัดงานช่วงนี้เนี่ยก็คือเป็น จังหวะดีของผู้บริโภคที่จะได้ซื้อรถในราคาเดิมนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เราก็มองว่าปีนี้เนี่ย ยอดจำหน่ายในยอดยอดจองในงานเนี่ยก็น่าจะ ไม่น้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ
ทั้งที่สภาวะตลาดอาจจะติดลบอยู่บ้างนะครับ
แต่ว่าเราว่าในช่วงปลายปีนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีครับ

คิดว่าจะจองกันเกิดขึ้นในงานประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับเราตั้งเป้าไว้เนี่ยที่ประมาณ ห้าหมื่น คันนะครับ
ซึ่งก็อาจจะเป็นอัตราที่เติบโตจากปีที่แล้วอยู่พอสมควร
แต่ว่าต้องบอกว่าปีนี้ยอดการเติบโตของประเทศไทย
ก็ยังเป็นอัตราติดลบอยู่นะครับ
แต่ว่าก็ต้องบอกว่าเป็นอัตราติดลบที่ดีขึ้นเรื่อย
หลังจากที่เรามีเรื่องของรถคันแรกเมื่อสัก สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ
ปีที่แล้วเนี่ยตกลงถึง สี่สิบ สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ปีนี้ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าปีต่อไปน่าจะเริ่มกลับสู่สภาวะสภาวะปกติ
ตลอดทั้งปีที่ผ่านมากำลังซื้อรถยนต์ลดลงไปเยอะ
ปัจจัยเหมือนกันทั้งเรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัว

ถ้าเกิดเรามองโฟกัสในปีหน้าโอกาสของตลาดรถยนต์ปีหน้าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็คือเท่าที่เรามองจากเทรนด์ของสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
มันมีเรื่องของรถคันแรกเมื่อตอนนั้น
ทำให้อัตราเติบโตของการบริโภครถยนต์มันโตผิดปกติ
ซึ่งผมคิดว่าในปีหน้านี้เองเนี่ยน่าจะเป็นอัตราเติบโตติดลบน่าจะไม่มีแล้วล่ะนะครับ
น่าจะเริ่มมีอัตราเติบโตบวกให้เราได้เห็นบ้างครับ
กลุ่มไหนยังคงเป็นกลุ่มที่นิยมของประชาชนในการซื้อรถยนต์อยู่บ้างครับ
จากตัวเลขของปีนี้ที่เราดูเนี่ยนะครับ
อัตรา ของ รถกลุ่มระดับพรีเมียมเนี่ยยังมีอัตราเติบโตอยู่นะครับ
ก็เท่ากับว่ากำลังซื้อบางส่วนยังพอมีนะครับ
แต่ว่าก็แน่นอนสำหรับกลุ่มที่ ซื้อรถไปแล้วเมื่อสักตอนสามปีที่แล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังอาจจะยังอยู่ในช่วงที่ยังใช้รถคันนั้นอยู่นะครับ
ก็ต้องรอให้เขาถึงเทอมที่จะต้องเปลี่ยนรถถึงจะเริ่มมีอัตราเติบโตตรงนี้กลับมาครับ
มีคนถามถึงเรื่องของตลาดรถยนต์หรูว่าปีนี้กลับมาหรือยังเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี

ครับเท่าที่ดูตัวเลขของปีนี้เนี่ยนะครับยังมีอัตราเติบโตอยู่นะครับ
ภาพรวมคิดว่าปีนี้น่าจะเป็นการส่งสัญญาณที่ดีในการส่งต่อไปถึงปีหน้าด้วยใช่ไหมฮะในส่วนของกลุ่มรถยนต์ทั้งหมดเลย
แล้วก็เป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้ แล้วก็ในในปีต่อไปเนี่ยน่าจะมี อัตราเติบโตที่ดีขึ้นแหละครับ
ก็ย้ำว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมต้องการจะมีรถสักคันปีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีกำลังซื้อ
เป็นโอกาสที่เหมาะที่จะไปซื้อไปจองในงานนี้เพราะว่าเราจะซื้อรถได้ราคาเดิม
การวัดตามความจุของกระบอกสูบของรถยนต์เหมือนปีที่ผ่านมา
ใครสนใจก็ไปดูได้ที่งานนี้ถึง สิบสาม ธันวาคมครับ